ให้กับทางด้านครอบครัวรวมทั้งทางด้านของพนักงานสอบสวนแล้ว

ติดตามพร้อมกันจากรายงานครับ
ในที่สุดสถาบันนิติวิทยาศาสตร์กระทรวงยุติธรรม
ก็ได้ส่งผลการตรวจชิ้นเนื้อน้องเมย์
นักเรียนเตรียมทหารพักขพงศ์ตัญญาการ

เมื่อวันที่สิบเจ็ดตุลาคมที่ผ่านมา
โดยผลการตรวจครั้งนี้ทางญาติไม่ต้องการให้เปิดเผย
ด้วยเพราะทางครอบครัวจะใช้เป็นข้อมูลในการดำเนินคดีทางชั้นศาล

โดยจะนำไปรวมกับผลการตรวจก่อนหน้านี้
ซึ่งผลออกมาว่าพบรอยช้ำตามร่างกายหลายแห่ง
ซึ่งเชื่อว่าเกิดจากการถูกทำร้าย
ทั้งกระดูกหายปลาร้าและซี่โครงหัก ตับและม้ามมีเลือดคั่ง
ตามที่ต้นสังกัดของน้องเมย์ได้กล่าวอ้างเอาไว้
และที่สำคัญยังพบว่าอวัยวะภายในได้หายไปหลายชิ้น
ทำให้เรื่องนี้กลายเป็นที่สนใจของคนในสังคม
พากันตั้งคำถามว่าเกิดอะไรขึ้นในรั้วโรงเรียนเตรียมทหาร
เป็นการจบชีวิตลงเพราะสภาพร่างกายหรือเพราะถูกลงโทษกันแน่
ย้อนไปดูปฐมบทของคดีเกิดจากความข้องใจของคนในครอบครัวตัญญการ
หลังการตายของน้องเมยพบพิรุธหลายอย่าง
ไม่มีคำชี้แจงใดจากโรงเรียนเตรียมทหาร
มีแต่เพียงใบมรณบัตรที่ระบุว่าเกิดจากภาวะหัวใจหยุดเต้นเฉียบพลัน
ทำให้นายพิเชษตัญญาการผู้เป็นพ่อแอบนำศพลูกชายไปชันสูตรที่โรงพยาบาล
จึงรู้ว่าอวัยวะภายในรวมทั้งก้อนสมองได้หายไป
จึงได้ออกมาเรียกร้องให้โรงเรียนเตรียมทหารชี้แจงเรื่องที่เกิดขึ้น
และทวงอวัยวะภายในของลูกชายกลับคืน
ขณะที่นางสุกัลยาตัญญการแม่ของน้องเมยก็ได้ออกมาบอกว่า
ก่อนหน้าลูกตายสองเดือน น้องเมยถูกซ่อมวินัยสั่งลงโทษเอาหัวปักลงพื้น
จนกระทั่งเกิดอาการช็อกหัวใจหยุดเต้นจนต้องปั๊มหัวใจมาแล้ว
แต่ตอนนั้นก็ไม่ได้ติดใจเอาความอะไร
จนกระทั่งมาครั้งนี้ลูกชายได้เสียชีวิตลงอย่างน่าสงสัย
เมื่อถูกสังคมตั้งคำถามมากมายทางต้นสังกัดจึงได้ออกมาแถลง
ว่าการตายของน้องเมย์น่าจะเป็นเพราะสภาพร่างกาย
เพราะก่อนหน้านี้น้องเมย์จะรักษาตัวอยู่ที่กองแพทย์เป็นประจำ
ส่วนการลงโทษทางวินัยนั้นเป็นศัพท์ทางทหารที่เรียกกันว่าธำรงวินัย
เป็นประเพณีที่มีมานานแล้ว เป็นการลงโทษที่ไม่มีการแตะเนื้อต้องตัวกัน
ก็ยิ่งทำให้เกิดคำถามตามมาอีกครั้ง ว่าหากน้องเมยตายลงเพราะถูกลงโทษทำรงวินัย
ระบบแบบนี้จะยังควรใช้กันอยู่ในโรงเรียนเตรียมทหารอีกหรือไม่
ขณะที่การพิสูจน์ความจริงมาถึงบทสุดท้าย นั่นคือผลตรวจของสถาบันนิติวิทยาศาสตร์
ศพของน้องเมย์ได้ประกอบพิธีชาปนกิจที่วัดวิเวการามตำบลบางพระ
อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาท่ามกลางบรรยากาศอันเศร้าสลดของคนในครอบครัวตัญญาการ
ซึ่งทุกคนให้สัญญากับน้องเมยว่าจะเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับดวงวิญญาณของเขา
จนกว่าความจริงจะปรากฏ
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน